สุดท้ายของเล่าเส้นเป็นเรื่องกันแล้วล่ะค่ะ
ช่วงนี้ความน่ากินยังคงแรงสุดฉุดไม่อยู่เช่นเคย
คราวไปล้วงสูตรเด็ดกันที่หน้าเตากันบ้าง
รีบตามเฮียน็อตเขาไปกันเร็ว
อ่าเราก็บุกเข้ามาในครัวนะครับผมมาพูดถึงจุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อลุงหนันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับ
ถ้าเป็นเนื้อตุ๋นที่ร้านนะคะ อืม ที่ร้านจะใช้เป็นน่องลายนะคะ แล้วอันนี้อะไร
อันนี้เป็นเอ็นค่ะ เป็นเอ็นก็คือตรงตุ๋นเนี่ยจะมีเอ็นกับน่องลาย
เท่านั้นเลยไม่มีส่วนอื่นเลยใช่ค่ะแล้วการตุ๋นของเราเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
เอ่อตั้งแต่ตีสี่ค่ะจนถึงเก้าโมงเช้า ใช่ค่ะ ห้าชั่วโมงเลยเหรอ
แล้วก็คือตุ๋นไปเรื่อยแต่ว่าเราต้องคงระดับไฟเพื่อที่จะไม่ให้เนื้อมันเละมาก
ส่วนผสมในการตุ๋นล่ะเราใส่เครื่องอะไรลงไปบ้าง ก็ใช้เป็นน้ำซุปตัวเดียวกับที่
ที่เราทานก๋วยเตี๋ยวนี่แหละใช่ใช่ใช้น้ำซุปตัวเดียวกันเลยนะอันนี้แล้วเรา
เนื้อเรามีเนื้ออะไรบ้างอันนี้อะไร ตับอันนี้ อันนี้อันนี้เป็นตับนะคะ เนื้อสด
เนื้อสดใช้เนื้อส่วนไหน ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเนื้อมะพร้าวอะค่ะ ใช่ ลูกมะพร้าว
ลูกมะพร้าวนะครับนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมนี่คือเนื้อสดที่ที่ลวกแล้ว ใช่
จะเป็นแบบนี้ทำไมใช้ส่วนลูกมะพร้าวส่วนเดียวล่ะ มันจะนุ่ม ตรงนี้มันจะจะนุ่มค่ะ ใช่
เคี้ยวแล้วมันจะไม่เหนียวแล้วตัวนี้เราจะลวกอย่างเดียวเลย
ต้องหมักไม่ต้องอะไรเลย หมักมาก่อนแล้วหมักด้วยอะไรครับ อ๋อหมักหมัก
อันนี้ใส่น้ำปลาค่ะ ใช่ น้ำปลาอย่างเดียวหมักด้วยน้ำปลาอย่างเดียว
ทั้งหมดในส่วนของเนื้อเนี่ยก็มีอยู่แค่นี้กับลูกชิ้น แล้วก็มีมีมีผักขี้ริ้วค่ะ
ผ้าคีริ้วแล้วก็มีลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นเนื้อนี่เราใช้ลูกชิ้นเนื้อแบบไหนครับ
ตัวนี้ตั้งแต่ใช้มาตัวนี้แน่นสุดแหละ ใช่ ลูกค้า จะติดตัวนี้มากกว่า คือเนื้อมันแน่น แล้วก็ใช้เนื้อ ล้วนๆ
รู้แล้วว่าเราใช้เนื้อส่วนไหนบ้างเดี๋ยวไปดูน้ำซุปกันดีกว่าครับ
ซุปเรามีส่วนผสมอะไรบ้างครับนี่คือน้ำซุปใช่ค่ะ
ที่ใช้ในการตุ๋นเนื้อด้วยใช่ไหมครับผมน้ำซุป ตัวเดียวกันค่ะ
ใส่อะไรบ้างครับ นี่คือซุปกระดูก ซุปกระดูก ใช้วัวค่ะ ใช้ในส่วนไหนครับ
เป็นข้อค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะเราเอาออกแล้ว เป็นข้ออย่างเดียว แต่ไม่มีกระดูกแล้ว
เอาออกแล้วทำไมเราถึงไม่ไม่ใส่ไปทั้งวันทั้งคืนล่ะ อืมมันจะมีซุปอีกหม้อหนึ่งอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเป็นน้ำสต๊อกของตัวนี้อยู่แหละ การเคี่ยวน้ำซุปแบบสองหม้อนี้นะคะ
นอกจากจะเป็นการควบคุมเรื่องความเข้มข้นของน้ำซุปแล้วยังเป็นเทคนิคในการทำให้น้ำซุปใสอีกด้วย
พี่โอเล่าว่าหม้อที่มีกระดูกส่วนข้อวัวอยู่นี้จะเคี่ยวอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เพื่อให้ได้ความหวานจากตัวกระดูกจากนั้นเมื่อน้ำซุปในหม้อหลักหมดแล้ว
ก็จะตักน้ำซุปจากหม้อนี้ลงไปเติมซึ่งก็จะไม่มีเศษเนื้อเศษกระดูกไปกวนใจ
เวลาลูกค้าทานก็สามารถสดได้จนหมดชามเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนผสมของเครื่องต่างต่างในนี้มีอะไรบ้างครับ ใส่ขานี่ใส่เป็นหัวเลย เอาไปเผาก่อนเหรอ แล้วนี่อะไรใส่อะไรบ้างเนี่ย เครื่องเทศเครื่องเทศอะไรเครื่องเทศพะโล้อย่างเงี้ยเหรอ ใส่ขาด้วย เราต้องเอาไปเผาก่อน ใช่ค่ะ ก็คือเครื่องเทศอะค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือใส่ในนี้เลยเมื่อกี้ผมเห็นมีกระเทียมดองด้วยไหม ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมเอาเครื่องเทศขึ้นมานะกลิ่นหอมมันโชยขึ้นมาเลยนะ
เอามาดูเส้นกันบ้างนะที่หนึ่งทางร้านมีเส้นอะไรบ้างครับผม มีเส้นหมี่นะคะ
เส้นเล็กเส้นใหญ่ บะหมี่ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ เส้นใหญ่ บะหมี่
เส้นไหนที่คนนิยมทานมากที่สุด อ่าถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ขอลองชิมเส้นหมี่รวมน้ำตกหนึ่งที่ครับผม อ่าเส้นหมี่ค่ะ
ครับ ค่ะ
สูตรเด็ดเคล็ดลับกันไปแล้วก็ถึงเวลาที่จะลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวเนื้อในตำนานแห่งย่านรัชดาแห่งนี้กันแล้วล่ะค่ะ
ครับตอนนี้ก็พร้อมนะครับที่จะชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อในตำนานของย่านรัชดานะครับผม

ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อร่อยอยู่แล้ว แต่ที่นี่ก็มีแนะนำให้ปรุงเหมือนกัน
ปรุงด้วยอะไรครับผม เต้าหู้ยี้ ที่ร้านมาส่วนมากเขาจะกินกับเต้าหู้ยี้

มันจะออกเหมือนซุกี้แต่เป็นซุกี้น้ำตกเนี้ย อ๋อ ค่ะ
อันนี้ใครเป็นคนคิดเนี่ย พ่อเป็นคนคิดเลย พ่อค่ะ เพราะว่าอยู่อยู่ร้านอยู่เคย
อยู่ร้านซุกี้มาก่อน อ๋อก็เลยเอาจุดเด่นของร้านซุกี้
ก็คือน้ำซุกี้เนี่ยมา อ๋อ จริงจริงกินด้วยกันได้ตั้งนานแล้วค่ะ อืม
จะมีกลิ่นหอมพิเศษของเต้าหู้ยี้เนี่ยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม
ส่วนความเค็มจากตอนแรกหวานก็เค็มอีกนิดนึงก็รสกลมกล่อมกำลังดีเลย ค่ะ
เอามาชิมเนื้อกันบ้างนะฮะเริ่มจากเนื้อน่องลายกันก่อนเลยนะฮะ
มันนุ่มเลยเนอะ มันไม่เหนียวเลยเนอะ อืมมันนุ่มเกือบจะละลายในปาก ค่ะ ไม่เหนียว
นี่เพราะเราเคี่ยวมันห้าชั่วโมง นี่กำลังดียังมีเนื้อให้เราได้เคี้ยว ใช่ค่ะ
เราให้ความรู้สึกว่าเรายังหนึบเรายังเคี้ยวได้ ใช่ แต่ไม่ถึงกับเหนียว
หนึบแต่ไม่เหนียวนะครับผมอ่ามาดูเอ็นกันบ้างนี่เอ็นเนอะอืม
กรอบกำลังดีค่ะไม่แข็งเลยค่ะแล้วก็ไม่เหนียวด้วย
มันมันเหมือนก็มีอะไรให้เราเคี้ยวบ้างแต่ไม่เหนียวจนเกินไปนะครับ
อันนี้ก็คือเนื้อเนื้อลูกมะพร้าวนะฮะคือเนื้อสดนี่แหละ
เนื้อสามชนิด ก็จะมีความเหนียวความหนึบเนี่ยแตกต่างกัน ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนได้ได้สามสามสัมผัสในจานเดียวนะครับผมมีทั้งแบบว่าเกือบจะเปื่อย
เกือบจะเปื่อย มีอะไรให้เคี้ยวเคี้ยวหน่อยแล้วก็กรุบกรอบ ลูกชิ้นอืม ค่ะ
ลูกชิ้นอย่างพี่โอบ้าเนอะมันไม่นิ่มจนเละค่ะมันก็มีความหยุ่นให้เราเคี้ยว
ใช่ค่ะ เหมือนได้ได้เคี้ยวเนื้อจริงจริงรสชาติก็ดีด้วย
อันนี้ก็มีเครื่องเคียงต่างให้ด้วยนะฮะคนนิยมทานกับเกี้ยวกรอบก็
ส่วนมากจะเป็นกากหมูนะคะ ค่ะอันนี้ก็ทำเอง กากหมู
ล่ะผักบริการเลี้ยงฟรีค่ะบริการฟรีนะครับผม
อะกับผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆใครเอ่ย สวัสดีครับคุณแม่ครับ คุณแม่ค่ะ
คุณแม่นี่ก็เป็นผู้ที่ร่วมต่อสู้ชีวิตมากับคุณพ่อตั้งแต่แรกเลยไหม ใช่ค่ะ
บรรยากาศสมัยก่อนเป็นไงบ้างคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อย สมัยก่อนมันเข็นปั่นซาเล้งเนาะ
มันก็ลำบากอืมกำไรวันหนึ่งก็ห้าสิบบาทอย่างเงี้ย ตั้งแต่ชามเท่าไหร่
อ่าสมัยก่อนขายถ้วยห้าบาท ค่ะ ห้าบาท ตอนสมัยถีบซาเล้งเนี่ยเคยขายได้มากที่สุด
กี่บาทจำได้ไหม วันหนึ่งทั้งทุนทั้งกำไรขายประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
ร้อยบาทนี่คือเยอะที่สุดแล้ว ก็ตกเกือบร้อยชามอะเนอะ เยอะค่ะ
ค่ะ สมัยก่อน ส่วนคุณโอนี่คุณแม่ก็อุ้มไปด้วยไปทุกที่ อะอยู่ไปด้วยกัน
คิดค้นพัฒนาสูตรล่ะคุณแม่มีส่วนช่วยตรงไหนบ้าง
บางทีลูกค้ามากินอย่างนี้บางทีเราก็ถามลูกค้าวันนี้อร่อยไหมคะ
อืมเขาบอกเออวันนี้อร่อยนะคะคุณป้าเออแล้วก็เลยไปพูดกับลุงนันบอกว่า
วันนี้ลูกค้าเขาบอกอร่อยเราต้องเอาสูตรอย่างนี้ ต้องสูตรนี้
ประมาณนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้
กว่าที่ลูกค้าจะบอกว่าอร่อยเนี่ยพี่โอบอกว่าใช้เวลาทั้งหมดห้าปี
แล้วเวลาตั้งแต่เริ่มต้นขายจนห้าปีมีท้อบ้างไหม?
มันก็ท้อนะ แต่ยังไงได้เพราะเราไม่มีอืม

มีเหมือนกัน มี พ่อเล่าให้ฟังว่า ตอนเริ่มขายที่แรกอะ

มีคนกินแล้วเขาบอกว่าเตี๋ยวมึงนี่เลย

พ่อก็มานั่งคิดว่าใส่อะไรผิดพลาดตรงไหน
ทำไปคิดไปเรื่อยพัฒนามาเรื่อยจนเป็นที่ถูกใจของลูกค้าในย่านบริเวณนี้
พูดถึงว่าชีวิตนี้ผูกพันกับพ่อมาตลอดนะคะ
ครับผมเราก็มาดูแลเลยกี่ปีแล้วรวมเบ็ดเสร็จทั้ง
หมด เกือบเกือบสิบปีแล้ว เกือบสิบปีแล้ว ใช่ค่ะ ก็คือ

ปีที่แล้วนะครับเป็นคนต่างจังหวัด

การมาหางานทำในกรุงเทพเมื่อสมัยก่อน

เช่าห้องสมัยก่อนห้องหนึ่งไม่เกินสองร้อยบาท
ค่าเช่าไปจะสองร้อยแล้ว ค่ะ

เพราะว่ามันได้แค่นั้น วันนี้อยากให้แม่ให้กำลังใจคนที่เข้ามาต่อสู้ชีวิต
เลย อยากให้กำลังใจเขาอย่างไรบ้างครับ?
เราไม่มีเราก็ต้องสู้เนอะ อืม
เพราะว่าสู้แบบสู้ให้ครอบครัวอยู่รอดอะ
จะทำยังไงสักวันหนึ่งมันต้องเป็นของเราก็ต้องสู้ต่อไปครับ
ดูมันตลอดระยะเวลาสามสิบปีนะครับครอบครัวนี้ก็ต่อสู้กันมาตลอด
เกิดจากความเพียรความพยายามและความตั้งใจที่ทำให้เกิดมาดีขึ้นนะครับ
หลักคำสอนของพ่อที่เรายึดถือปฏิบัติจนถึงทุกวันนี้คืออะไรครับ
ให้ซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากมากนะครับผมขอบคุณครับ
รัชดา ย่านแสงสีที่ชาวกรุงหลายๆคนเดินทางผ่านไปผ่านมาบนถนนสายนี้กันบ่อยครั้ง
แต่น้อยคนนักนะคะที่จะรู้ว่าย่านนี้ก็มีเมนูเส้นเด็ดแฝงตัวอยู่ด้วยเช่นกัน
วันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องได้รวบรวมมาไว้ให้ได้ชมกันแล้ว
ถ้ามีโอกาสก็อย่าพลาดแวะลองมาชิมกันนะคะ
ส่วนสัปดาห์หน้าไปแซ่บกับเมนูเส้นนานาชาติที่จังหวัดสุรินทร์กันเด้อพี่น้อง
พบกับเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าแก่กว่า หกสิบ ปี
กับร้านที่ชาวสุรินรู้จักกันดีในชื่อก๋วยเตี๋ยวตูดช้าง
ต่อด้วยเมนูบะหมี่ไข่สู้ชีวิตที่เจ้าของร้านใช้เวลากว่าสิบปี
กว่าจะครองใจชาวสุรินไว้ได้กับร้านสิงโตก๋วยเตี๋ยวหมู
และปิดท้ายด้วยเมนูฮิยาชิโซเมนเมนูเส้นสไตล์ญี่ปุ่น
เสิร์ฟมาในรสชาติต้นตำรับแท้จากร้านชินโจกุ
แฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องตัวจริงไม่ควรพลาดอีกเช่นเคยค่ะ